ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวแถวถนนพระรามสองที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะอ่ามีเจ้าของร้านเนี่ยเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งฮะ
ถือมีดดาบยาวสองเล่มอะอืมยาวเป็นเมตรเลยนะ
วัดแกว่งไปมาเนี่ยใช่บอกว่าจะไปสู้เพื่อชาติ
จะช่วยประเทศชาติจะกู้ชาติ โอ้แล้วแกว่งดาบไปมา โอ้มันอันตรายมาก
น่ากลัวมากก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองสมุทรสาคร ผู้ชายคนนี้ครับ
เขาก็นั่งคลุ้มคลั่งของเขาอยู่นะครับมีมีดดาบยาวเกือบหนึ่งเมตรอยู่สองเล่มนะฮะ
ชูบ้างฟันบ้างวางบ้างตะโกนบอกว่าจะไปช่วยประเทศชาติ
จะไปสู้เพื่อชาติจะกู้ชาติอะไรพวกเนี้ย ชาวบ้านก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ตำรวจมาถึงก็ต้องพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธลงแต่ก็ไม่เป็นผล
ที่สุดแล้วตำรวจก็ต้องเอาอาวุธมาเหมือนกันอืมนี่ฮะเจอไม้ค้ำยันเข้าไป
ใช่ตำรวจเขาจะมีเวลาเจอคนคลุ้มคลั่งคนเสพยาเสพติดหรืออะไรแบบนี้
ที่แบบ ตำรวจไปจับก็อันตรายไงไม่รู้จะโดนอะไรถูกไหม
ก็ต้องเนี้ยยันเอาไว้ ใช่ เข้าใกล้ตัวไม่ได้ ดาบกู้ชาติ
มาเจอไม้ค้ำยันกู้ชาติหน่อย ก็ไล่ต้อนไปเรื่อยครับ
จนที่สุดแล้วจนนู่นไปติดกับเสาไฟ
อยู่แถวหลังร้านอะ ต้องดันเอาไว้แบบนี้นี่นี่
ค่อยดัน อ่าดูเหตุการณ์กันหน่อยฮะแล้วก็จับเอาไว้ได้นะครับ
นี่ กว่าจะจับได้ ที่สุดแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้ครับ
ตำรวจก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายที่สพเมืองสมุทรสาคร
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายเอกรินว่องวิทย์การอายุยี่สิบสามปีเป็นคนอุตรดิตถ์
เจ้าของร้านขายอาหารริมทางพื้นที่เกิดเหตุบอกว่า
เห็นนายเอกรินเดินถือมิดดาบมาตามริมถนน
แล้วก็มีตำรวจเดินตามมาห่างพยายามพูดจาเกลี้ยกล่อมให้วางมิดดาบลง
แต่ไม่เป็นผลกระทั่งนายเอกรินมานั่งหลบร้อนอยู่ที่หน้าร้านของเขา
แล้วมือก็ถือมีดดาบเอาไว้ทั้งสองเล่มนะครับนั่งตะโกนไปเรื่อย
จะขอสู้เพื่อชาติอย่างนู้นอย่างนี้
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายเอกรินไม่ได้ทำงานอะไร
ก่อนจะมาถือมีดดาบร้องตะโกนไปทั่วเนี่ย
ไปเสพยาบ้ามาฮะ อ๋อ อ่า
ต้องสืบมากเลยฮะไปเสพยาบ้ามา